ช่วงนี้มาดูการเปิดบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของสสรอบที่สอง
ที่ชื่อว่านายคทาเทพเตชะเดชเรืองหัวหน้าพักพลังไทยรักไทย
ครอบครองทรัพย์สินซึ่งมีมูลค่าเป็นพันล้านบาทแต่ไม่ได้เป็นเงิน
เป็นลักษณะของขลังคือโคตร
เขาบอกว่ามูลค่าที่เขาครอบครองเป็นพันล้านบาท
เมื่อวานนี้ข่าวนี้สร้างความฮือหาค่ะ
สำหรับการเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินจากปปชนะคะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลยค่ะไปคุยกับนายคาทาเทพ
เจ้าตัวบอกว่ามีมูลค่ารวมกว่าพันล้านบาทเป็นเรื่องจริง
ทีมข่าวของเราไปคุยนะคะที่ที่ที่ที่ทำการพรรคพลังไทยรักไทยที่อำนาจเจริญค่ะ
โดยนางคาทาเทพบอกว่าหลังจากได้ครอบครองโคตรเหล็กไหล
เขาเล่าให้ฟังก่อนนะชีวิตเปลี่ยนแปลงไปเป็นไปในทางที่ดีขึ้นมาก
และต่อมาชาวบ้านทราบข่าวก็พากันมาขอพรและมาเสี่ยงทายเยอะแยะเลย
นี่เป็นที่มาของมูลค่าที่เขาครอบครองแต่ยืนยันว่าอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
โคตรเหล็กไหลก็คือมันใหญ่มากจริงนะเขาบอกเป็นพันล้านบาทเลยนะคะ
เรื่องนี้ไปถามนายวรวิทย์สุขบุญเลขาธิการคณะกรรมการปปช.
ยอมรับว่าถือเป็นมิติใหม่เลยนะ
ในการยื่นบัญชีทรัพย์สินต่อปปช.
ทั้งนี้ตามหลักในการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน
เขาแบ่งเป็นสองส่วนแบบนี้ส่วนแรกคือความถูกต้อง
ส่วนที่สองคือความมีอยู่จริงของทรัพย์สิน
ส่วนมูลค่าของทรัพย์สินโดยเฉพาะทรัพย์สินอื่นประเภท
เครื่องลางของขลังหรือพระเครื่อง
ตอนนี้มันไม่มีตลาดกลางที่ระบุราคาได้อย่างชัดเจน
ดังนั้นการตรวจสอบเบื้องต้นจะต้องดูข้อมูลว่า
เจ้าของตีมูลค่ามาจากเรื่องอะไร
เรื่องนี้ก็คือว่ามูลค่าที่ตีมาเนี่ยนะคะ
ก็คือเจ้าตัวที่เป็นสอสอเวลาส่งทรัพย์สินไปเนี่ย

ไม่ได้ปปชเป็นคนตีมูลค่านะคะ
ส่วนที่มีความกังวลว่าจะเป็นช่องทาง
ที่จะนำไปสู่การฟอกเงินที่ได้มาโดยไม่ชอบนั้น
ปปชบอกว่าจะวางหลักเกณฑ์

จะต้องถูกจับตามองเป็นพิเศษด้วยค่ะ
ส่วนนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
พูดถึงกรณีที่กรกตเตรียมนำเรื่องการปล่อยเงินกู้
ให้กับพักอนาคตใหม่เข้าที่ประชุมสัปดาห์หน้านะคะ
ยืนยันบอกว่าเงินกู้มันไม่ใช่รายได้
เชื่อว่าเรื่องนี้ไม่น่ามีปัญหาส่วนตัวไม่กังวลและเตรียมพร้อมไม่หมดแล้ว
ถ้าหากกรกตพิจารณาว่าเงินกู้เป็นรายได้
ก็จะทำให้หลักบัญชีของบริษัทและองค์กรต่างๆเนี่ยผิดไปทั้งหมดด้วยค่ะ